ใครขับรถตามรถคันใหญ่ดิฉันเป็นนะคือดิฉันต้องเว้นระยะเพราะมันมองไม่เห็นเลย
มันบังเราหมดเลยนะคะใครขับรถตามรถใหญ่เว้นระยะเถอะค่ะ
งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไปจี้ท้าย
แล้วก็เคาะร้ายนะคะเหมือนกับคลิปคลิปนี้ไปดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คือเนี่ยถ้าเข้าไปจี้อีกนิดนึงนะ เนี่ยคันนี้ถ้าไม่เว้นระยะจะเกิดอะไรขึ้นคะดูสิคะ
ทับหน้ารถหรือว่าอาจจะล้ำล้ำมาถึงคนที่ขับรถใช่
อยู่ดีก็ลงมาได้ยังไงแบบนี้นะคะอันตรายค่ะ
ถ้าขับจี้ท้ายคงไม่รอดนะคะใครก็พูดแบบนี้
อันนี้เป็นเหล็กสะพานท้ายรถบรรทุกหล่นโครมมาไม่มีสัญญาณอะไรเตือนล่วงหน้าทั้งนั้น
เพราะดีมากที่คนขับที่ตามหลังมาคือเขาเว้นระยะห่าง
ทีมข่าวสอบถามไปที่เจ้าของคลิปค่ะก็คือคนที่ขับรถคันหลังนี่แหละ
คุณต่อคุณต่อเล่าบอกว่าขับรถมาบนถนนมิตรภาพเส้นจังหวัดขอนแก่นไปอุดร
อยู่ดีเหล็กสะพานของรถมันร่วงมาอย่างที่เห็นเลยนะคะ
แล้วคนขับรถบรรทุกคันนี้ไม่รู้ตัวนะก็ขับลากต่อไปแบบนี้
คือสะพานตกก็ไม่เป็นไรไปไกลอีกกว่าสองร้อยเมตรได้
จอดแอบข้างทางค่ะ และที่รอดมาได้ไม่โดนทับ
เพราะปกติเขาไม่เคยขับจี้ท้ายรถคันใหญ่อยู่แล้วก็เลยนำคลิปนี้มาลงไว้
เป็นอุทาหรณ์ค่ะและรถบรรทุกเองก็ควรตรวจสอบสภาพให้ดีด้วยนะ
รถบรรทุกที่มีอะไรแบบเนี้ยนะว่ามันล็อกดีหรือยัง เอ นั่นสิ
บางคันขับไปแล้วไอ้ที่กระบะหลังมันยกขึ้นมาก็มี
อันตรายนะคะแล้วไปชนกับสะพานอะไรแบบนี้
หรือว่าบางทีตู้คอนเทนเนอร์
ขับไปแล้วเข้าโค้งเหวี่ยงตกข้างทางก็มี
อันตรายมาก ค่ะ อันตรายมาก ส่วน